ป๊อปชนร็อกครับผม ทำไมล็อกเยอะขนาด

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายกและรอบที่สี่ประชันทีม
เป็นรอบชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาททีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น ยกที่ห้าที่ผ่านมา
น้องภูกวาดใจกรรมการสำเร็จทำให้ทีมลูกไม้หลากสีมีคะแนน
นำทีมสลิดน้อยสามซ่าไปหนึ่งคะแนนในยกนี้น้องแก้มต้องเจอกับน้องข้าวปุ้น
ใครจะได้เฮมาเอาใจช่วยเด็กๆด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีนะครับจะมาโชว์ลีลาและความสามารถของเขาในเรื่องของการร้องเพลงนะครับ
และทีมหนึ่งทีมใดที่เป็นฝ่ายชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท
วันนี้นะครับกรรมการทั้งสามท่านที่ต้องคอยต่อกรและรับมือกับเด็กซ่าก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะฮะ
พี่หอยพี่ตั๊กและพี่โตครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า
ตอนนี้สลิดน้อยสามซ่านะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนน
แต่อีกหนึ่งทีมนะฮะลูกไม้หลากสีมีคะแนนนำไปหนึ่งคะแนนก็คือคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
นี่คือตัวแทนของแต่ละทีมนะครับ ก็คือน้องแก้มแล้วก็น้องข้าวปุ

น้องแก้มเลือกเพลงซ่อนกลิ่นนะครับผม
เพลงนี้นะคะคำมันสละสลวยดีค่ะแล้วก็ความหมายของเพลงก็ดีด้วยค่ะและหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
และน้องข้าวปุ้นเลือกเพลงน้ำเต็มแก้วนะครับ
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่หนูถนัดด้วยค่ะ แล้วก็แบบเป็นเพลงแนวร็อกค่ะ
ไปให้กำลังใจน้องกันเลยครับอ้าวพวกเราลุยไป

สวัสดีครับ

เป็นการประชันระหว่างป๊อปชนร็อกครับผม
ถ้าอย่างนั้นเราก็ขอเชิญพี่แซคนะครับประจำที่ห้องเด็กซ่าครับขอบคุณมากครับพี่แซค
ครับ
รอบที่หนึ่งยกที่หกเริ่ม
เห็นบอกว่าน้องแก้มนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบถ่ายรูปมากเลยลูก

เพราะว่ามันแบบได้โพสท่า
เราจะไม่มีการที่แบบว่ายืนถ่ายรูปแล้วยืนแบบว่าเฉยๆอย่างนี้เลยไม่มีเลยใช่ไหมลูก

อันนี้ชัตเตอร์เลยนะต้องกดแบบรัวแล้วนะ
ถ้าโพสต์ขนาดนี้นะแต่วันนี้นะ
นอกจากโพสต์เฉยแล้วเรามีพ็อปให้เรามีอุปกรณ์ให้
อะมีผ้าพันคอแล้วก็มีแว่นตาให้ลูก

ถ่ายรูปแบบนี้โลกมันไม่จำหรอก

ลองโพสให้เด็กมันดูกับไม้แขวนเสื้อ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เคยทำธุรกิจซักรีดหรือเปล่า
สิบหกแอคเว้ยมันก็ต้องไม่ซ้
อย่างที่คุณบอกเลย คุณอาจจะทำแล้วโลกอาจจะไม่จำ

หนึ่ง
คุณตั๊กไม่เท่าไหร่คุณโตจะไปทำขวัญนาคที่ไหนฮะเนี่ย
ตาย

โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร

แซ่บเป็นไงบ้าง

แต่จริงแล้วเนี่ยก็คือพรสวรรค์ของน้อง

วันนี้แก้มนำบทเพลงอะไรมาเปิดศึกลูก
ซ่อนกลิ่นค่ะ พี่ เพลงของ

มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องแก้มนะครับ
ในบทเพลงซ่อนกลิ่นครับ
ทรีย์
ลมอ่อนพัดโชยมา
น้ำตาต้องไหลริน
เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ
คลุ้งไปกับความเหงา
รักยังไม่จางไป
ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม

เคยแอบแนบเคียงกาย อิงแอบไม่รู้ใคร
ใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหาย
ซ่อนเก็บไว้ข้างใน ตรงสุดลึกดวงใจถนอม
เธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
ซ่อนเธอไว้ในใจ
เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่น
หอมบาดลึกเกินใคร หอมเกินหักข้ามใจ
ทุกคราวต้องหวั่นไหว รอยเก็บเจ้ามาลัย
ทัดเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
ซ่อนเธอไว้ในใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเคยแอบแนบเคียงกาย
ซ่อนเธอไว้ในใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
ซ่อนเธอไว้ในใจ

สวยทั้งเสียงสวยทั้งรูปลักษณ์เลยลูก
แม่มีความรู้สึกยังไงครับเมื่อสักครู่

ชอบเวลาเขาร้องเพลงอะ ร้องดีไม่ดีเราไม่รู้เราเป็นแม่คือลูกดีหมด
ไม่รู้ แม่รักหนูมากเลยใช่ไหมลูก

สาวน้อยฝั่งนี้ล่ะคะเป็นไงบ้าง
ร้องแล้วเคิ้มไปด้วยเลยค่ะ
ขอฟังคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการสักนิดนึงนะลูกเนาะ เริ่มจาก

ได้ดีเลยกับกับเพลงป๊อปที่เป็นอย่างนี้
ที่ชอบแก้มแบบพอเริ่มเพลงปุ๊บแก้มจะมีมีออร่าของความเป็นนางเอกออกมา

เขาอยู่ไงซึ่งดีซึ่งอยากให้เก็บไว้ดีครับ เพิ่มให้เรื่องหนึ่งแค่เรื่องจังหวะ คือเพลงนี้มันพอ

เสียงป้าตั๊กไม่ห่วงการร้องป้าตั๊กไม่ห่วง

เพียงแค่ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ
จริงแล้วเพลงเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ดนตรีเนี่ยจะดูล้ำหน่อย
แต่เนื้อร้องมันเป็นเนื้อร้องที่ค่อนข้างไทยมาก
ซึ่งโอ้โหผมชื่นชอบคุณคุณปา มี่ จริงๆนะฮะปามี่ ครับ
จริงเนื้อเพลงเพลงนี้มันเข้ากับสรีระหน้าตาของน้องเขามาก
น้องก็ดูหน้าแบบไทยอะหน้าไทย
เก็บตรงนี้ไว้อย่างที่พี่ตั๊กบอกเลย
ปล่อยหน้าปล่อยตาให้มันเป็นตามอารมณ์เพลง
ให้เป็นส่วนใหญ่มากกว่าเราจะไปทำหน้าตา

อย่างที่พี่ตั๊กพูดถูกมากเลยนิดเดียวแค่นั้นเสียงเสริงไปได้แน่นอนครับ

เมื่อเขาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการแล้วน้องเอามาปรับใช้แล้ว
ปรับทันทีเลย แสดงว่าปรับทันทีเลยนี่คือคือรับข้อมูลนะฮะ ฟังน้องแก้มร้องแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เขาร้องได้ดีมากเลยครับ เขาร้องได้เป็นธรรมชาติครับ

ข้าวปุ้นก็เด็ดไม่แพ้แก้มเลยค่ะพี่เอ็ม

อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องข้าวปุ้นทีมลูกไม้หลากสีด้วยนะครับ
รักพวกเราน้อยแต่ถ้าคะแนนพวกเราเต็มร้อยนะครับ

แก้มร้องได้น่ารักสมวัยแต่สลิดน้อยสามซ่าก็ชะล่าใจไม่ได้
เพราะน้องข้าวปุ้นสายร็อกมากับเพลงน้ำเต็มแก้ว
ที่จะมีโอกาสแสดงพลังเสียงในการร้องได้เต็มที่
มาเอาใจช่วยเด็กทั้งสองทีมกันต่อในช่วงหน้านะครับ
เรียนร้องเพลงมาจากคุณพ่อค่ะ
ฉันยังต้องรออีกนานไหม

คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
เพลงซ่อนกลิ่นนะครับก็จบไปแล้วนะครับผม
จากน้องแก้มนะครับร้องได้หวานปนเศร้ามากๆเลยนะครับผม
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องข้าวปุ้นแล้วนะครับ
เลือกเพลงน้ำเต็มแก้วของพี่ดาเอ็นโดรฟินนะครับ
มาแบบสายร็อกเลยนะครับไม่รู้ว่าเด็กน้อยตัวจิ๋วนะครับ
จะเสียงสูงถึงพี่ดายแอนโดฟินหรือเปล่า
ไปให้กำลังใจไปรอฟังกันเลยครับ

เรียนร้องเพลงมาจากคุณพ่อค่ะเริ่มด้วยคุณพ่อเลยค่ะ

ปีที่เป็นจริงเป็นจังเนี่ยเหรอครับคุณพ่อ?
ขอเชิญคุณพ่อหน้าเวทีดีกว่ามาคุยกันตรงนี้หน่อยมา
คุณพ่อนะฮะจริงแล้วนี่ก็คือสอนเป็นจริงเป็นจังเลย
แต่เห็นบอกว่าจริงแล้วเนี่ยลูกอยู่ในท้องนี่คุณพ่อก็ร้องเพลง
ก็ร้องนะครับร้องให้แม่เขาฟังตลอดเขาก็ยิ้มปลื้มอุ้ยเพราะจังเลย
ร้องเพราะจริงหรือเปล่า จริงครับจริงครับ
แต่ดีกรีของคุณพ่อไม่ธรรมดาเลยนะ
เห็นบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเคยไปออดิชั่นแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
เกือบจะเป็นสมาชิกของวง
คูณสามซุปเปอร์แก๊งครับ

คือผมโดนเรียกตัวไปเพราะว่าผมตัวเล็กแล้วผมตีกลองได้ตอนนั้น
แต่ว่าด้วยแบบสมัยนั้นคือแบบเรายังเด็กอะ

พ่อคนละรายการพ่อคนละรายการ
ร้องได้ให้ล้านแล้ว

แล้วคุณพ่อไม่มีทางอื่นที่แบบเราจะได้ไปเป็นนักร้องบ้างเหรออะไรอย่างนี้
ผมเล่นวงโยธวาทิตมาครับของโรงเรียนราชวินิตมัธยมครับ

แล้วก็ได้แชมป์ถ้วยกอครับผม
คือไม่สามารถที่จะไปข้างนอกได้

แต่ใจรักไงก็ไปอยู่ที่วงโยของทางโรงเรียน
พอโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวก็ไม่สามารถ

เพลงอะไรที่ร้องกล่อมลูกในท้อง

ขอสักหน่อยสิครับรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง

พ่อมี อุปกรณ์ อันนี้ผมก็ต้องมีพ็อปบ้างนิดนึง

โหเต็มที่ ไฟมีมน
ฝนยังมีวันแรง สลากยังมีกินแบ่ง
หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง
น้ำมีหมด
โลกจึงมีวันแรง
แต่หากจะให้ล้างใจ
หมดจะลืมเธอไปไม่มีทาง
เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน
มันยิ่งอินในหัวใจ
อยากบอกตัวเองลืมเขาสักที

แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ
วนเวียนไปแต่รักเธอ
เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน
แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือน
Yeah.
รักไม่

ยังไม่หมด
ขอโทษฮะ อะไรครับ นั่นแค่ร้องเหมือนคางคุณไม่เหมือนฮะ

นี่นะครับพ่อก็คือต้นแบบที่ดี
แต่จริงที่เราเคี่ยวเข็นลูกนั่นก็คือเราอยากให้ลูกได้ดี
ใช่ครับ จนถึงวันนี้คุณมีอะไรอยากจะบอกกับลูกน้อยบ้างครับ
ก็ ขอให้เป็น เด็กที่น่ารักอย่างนี้ของพ่อกับแม่ตลอดไป นะครับ
ก็ สู้ ความฝันของตัวเองให้ถึงที่สุดนะครับ สร้างอ่าเขาเรียก
สร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็สร้างความฝันของตัวเองให้เป็นจริง
กับแม่ก็เป็นแรงผลักดันให้หนูไปถึงจุดที่สูงที่สุดสำหรับหนูครับ

มาถึงหน้าที่ของเราแล้ว

วันนี้ข้าวปุ้นจะมาในบทเพลงอะไรคะลูก

น้ำเต็มแก้วจากน้องข้าวปุ้นครับ

สวัสดีครับ

เป็นแก้วใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่า
ยิ่งเทเติมลงไปมีตาล้นออก
คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือน
คนใหม่รักใหม่เลยท้อ
จริงๆเข้าใจอยู่กับความทรงจำครั้งเก่า
แต่อย่าเอามันมาปิดกันหัวใจ
เปลี่ยนเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่เปิดใจทีนะเธอ
รับหน่อยรู้หน่อยความรัก จากฉัน
ฉันยังต้องรออีกนาน

ต้องรอเธออีกนานไหม
ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉัน
เมื่อใดรักเก่าระหาย
ฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน
เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่

ชุ่ม

นเท่านั้น ไม่อาจสัมผัสเขา
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม
ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉัน
เมื่อไรรักเก่าระหาย
ฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน
เพื่อการเริ่มใหม่ครั้ง

เลือกหน่อยฉันควรรอต่อไปไหม
ต้องรอเธออีกนานไหม
ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉัน
เมื่อไรราเก่าราหาย
ฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน
เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่
เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
เต็มแก้วจากน้องข้าวปุ้นครับ ขอบคุณค่ะ น้องแก้มเป็น

คุณแม่เขาชอบ ชอบมากเลยครับของดาเอนโดรฟินครับ

แบบอยากร้องเพลงนี้เพราะว่าคุณแม่ชอบครับเพลงนี้ คุณแม่ชอบมากเหรอลูกเหรอ
เดี๋ยวมาฟังคณะกรรมการนะลูกนะป้าตั๊กเป็นไงครับ

ข้าวปุ้นเป็นเด็กที่แบบตักชอบมองตาเขา
เวลาร้องเขาใส่อารมณ์อะไรอย่างนี้สะกดคนมากๆเลยอะ
ข้าวปุ้นจ๋าป้าตั๊กอยากให้หนูเป็นร็อกเกอร์หญิงแบบ

เพราะเสียงเขาเข้ามาทางนี้เขามาถูกทางแล้วอะ
ป้าตั๊กชอบทุกอย่างเลยเวลาแบบหนูจะใส่อะไร

ดูแล้วก็อยากฟังอีกอยากฟังไม่อยากให้จบเลยอะ
นางพญาแต่เด็กเลยอะ
จากป้าตั๊กนะครับขอบคุณพี่ตั๊กมากครับ

บอกว่าทุกคนมีปัญหากับตัวต่ำหมดเลยเด็ก

แล้วก็พอถึงเวลาฮิตโน้ตแรงๆเนี่ยก็เอาอยู่
ไม่อาจสัมผัสเข้าถึง สักครั้ง

เราไม่ค่อยได้เห็นนัก ร้องหญิง ที่เป็นร็อกๆเท่าไหร่ ใช่ ใช่ อืม

เราจะเห็นร็อกเกอร์ตัวเล็กๆ ชื่อข้าวปุ้น
มาอยู่ในวงการของเรานะครับ สู้ๆนะข้าวปุ้น
ขอบคุณพี่โตครับมาถึงพี่หอยครับ
เสน่ห์ของน้องข้าวปุ้นอย่างหนึ่งเลยนะ
จังหวะเขามั่นคงมาก
ลงจังหวะเป๊ะเลยสายล็อกต้องแบบนี้
ส่วนการร้องส่วนอะไรนี้เขาเข้ามาทางนี้ได้เลยนะฮะ
รอบต่อไปผมเชื่อว่าเขาจะมาในเพลงร็อกอีก
ก็ดีนะ ก็คือแบบเขาเขายึดมั่นตรงเนี้ย เอาทางนี้เลยพ่อเนาะ ดี ใช่ อืมแต่ถ้าเอาทางนี้นะ

แต่แรกเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ เขามีความสามารถแล้วก็เก่งไม่
จะเป็นเรื่องร้องเรื่องเต้นหน้าเวทีเขาเอาอยู่หมดแล้วตอน

เพราะว่าอายุเขายังน้อยครับถ้าพร้อมแล้วผมว่าเด็กน้อยทั้งหกคน
เพราะว่าเขาสุดจริงครับผม

คณะกรรมการท่านต้องเป็นผู้ตัดสินแล้วล่ะครับว่า

ท่านจะให้ทีมไหนเป็น

ลืมนะฮะคณะกรรมการ ทีมสลิดน้อยสามซ่า มีคะแนนสะสมอยู่แค่สองคะแนนนะฮะ
ซึ่งต้องการอีกเพียงหนึ่งคะแนนเพื่อที่จะตีเสมอลูกไม้หลากสี
เพราะลูกไม้หลากสีนั้นมีคะแนนสะสมอยู่สามคะแนน
ยกที่หกนี้ทีมที่ชนะคือทีม
อ่า
ชัยชนะไปอีกหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ
ตอนนี้ลูกไม้หลากสีมีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่คะแนน
สลิดน้อยสามซ่านะครับก็ยังคงมีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนน
วันนี้คณะกรรมการทั้งสามท่านก็พร้อมกันเทคะแนนไปทางลูกไม้หลากสีเลย
ขอตัวแทนสักหนึ่งท่านครับพี่โตก็ได้ครับ
ครับที่เราได้ดูมามันก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะ
เราก็ได้เห็นหลายๆคนทดลองอะไรใหม่ๆ
แล้วเราก็เห็นบางคนก็ยังยึดมั่นกับสไตล์เดิมที่ตัวเองถนัด

ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าทีมไหนชนะทีมไหนคะแนนเยอะกว่า
สิ่งที่น้องๆจำเป็นและต้องการมากๆก็คือประสบการณ์ในการลอง ทุกๆอย่างที่เราชอบ
ขอบคุณสำหรับโชว์ดีๆที่ทำให้พวกพี่ทั้งสี่คนเนี่ย
ทั้งทุกคนในสตูเลยทุกคนมีความสุขมากกับบทเพลงของน้องๆนะครับ

อย่าว่าแต่พูดเลยแค่เอ่ยชื่อว่าโตจะพูดเท่านั้นแหละครับ
ร่วมกันเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยใน
ร้องได้ยกกำลังซ่ายกหน้าครับ
เพลงนี้เป็นเพลงโปรดของแม่หนูเลยค่ะ
หนูดีใจมากเลยค่ะที่ผลออกมาดี
และขอชื่นชมแก้มด้วยนะคะ สุดยอด
ถึงยกนี้จะไม่ชนะนะคะ แต่ว่าก็หนูก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
หนูจะเอาคำแนะนำจากกรรมการมาปรับปรุงใช้ค่ะ

น้องข้าวปุ้นเผ็ดสมเป็นพริกหมาล่าจริง
ทำเอาสลิดน้อยต้องหงอยเหงา
เพราะตอนนี้คะแนนตามอยู่ถึงสองคะแนน
แต่การแข่งขันยังอีกยาว
มาเอาใจช่วยเด็กเสียงดีที่มีน้ำใจใน
ร้องได้ยกกำลังซ่ายกที่เจ็ดด้วยนะครับ
หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เอง
พี่ฝนเหมือนนางฟ้าแล้วก็สวยด้วยครับ
โอเคครับสีอะไรอะครับเอาเป็น

รำร้องก็จ้องงอแง แต่ช้าแต่แม่พวงมาลัย

น่ารักอะ